คือเขามีโครงการในการที่จะไปเยี่ยมบ้านเรือนของประชาชน
แล้วก็ไปซ่อมแซมบ้านเรือนที่มันพังเสียหาย
รวมถึงแจกข้าวของจำเป็น
ทีนี้กู้ภัยเขาก็ตั้งขบวนรถเป็นสิบคันเลย
เพื่อไปในโครงการนี้
ปรากฏว่ารถกู้ภัยคันสุดท้ายเนี่ย
เจอรถของผู้ชายคนหนึ่งขับมาปาดหน้า

กับลอกสติ๊กเกอร์กู้ภัยออก
เจ้าหน้าที่กู้ภัยท่านนี้ยืนงงเลย
คุณเป็นใครนะคุณมาสั่งผมทำไม
หรือว่าคุณโมโหอะไรมาจากไหน
คุณถึงมาปาดหน้าให้ผมจอดรถแบบนี้นะครับ
เรื่องตรงนี้นะฮะทางกู้ภัยเขาร้องเรียนยังสื่อมวลชนมานะครับ
ซึ่งกู้ภัยท่านนี้เป็นสารวัตรกำนัน
แล้วก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างจัญญาธรรมบุรีรำเนี่ย
ก็เปิดเผยข้อมูลให้กับทีมข่าวของเราฟังบอกว่า
ถูกชายไม่ทราบชื่อขับรถปาดหน้า

แล้วจากนั้นลงมาทำร้าย
เพราะเขาเปิดไฟไซเรนอยู่หรือเปล่านะครับ

ก็ผู้ที่ถูกทำร้ายก็คือนายประกิจเจริญรำอายุห้าสิบห้าปี
เป็นสารวัตรกำนันตำบลบัวทองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
แล้วก็ยังควบตำแหน่งเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย
สว่างจัญญาธรรมบุรีรำด้วยนะครับ
คุณประกิจก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวานนี้ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
คือคณะของหน่วยกู้ภัยสว่างจัญญาธรรมได้รวมตัวกัน
เพื่อที่จะเดินทางไปที่อำเภอประโคนชัย
เพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ตามโครงการเดือนละวันพันละหลัง
ซึ่งหน่วยกู้ภัยจะทำเป็นประจำในโครงการนี้
ก็คือไปมอบสิ่งของจำเป็นไปซ่อมแซมที่พักอาศัยให้กับผู้ยากจน
โดยมีการตั้งขบวนรถของหน่วยกู้ภัยสิบคัน
ซึ่งการเคลื่อนขบวนแบบนี้พอไปกันหลายคันหน่อย
ขบวนยาวหน่อยนะฮะก็จะมีการเปิดไฟไซเรน

แต่รถของนายประกิตเนี่ยนะครับเป็น รถคันปิดท้ายขบวน ค่ะ
อยู่คันสุดท้ายเลยอยู่ห่างจากขบวนประมาณหนึ่งกิโลเมตร
พอขับไปถึงบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยตลาดนะครับ
ทะเบียนหนึ่งกไก่รอเรือสองแปดสามห้ากรุงเทพมนคร
ขับมาประกบเขาแล้วก็ลดกระจกลง
ชูไม้ชูมือทำสัญลักษณ์เหมือนให้รถของนายประกิตจอด
ทีนี้นายประกิจเอ๊ก็งงอยู่ตอนนั้นก็เลยจอดรถ
เพราะตอนแรกคิดว่าเป็นพวกเดียวกันนะครับ
เป็นกู้ภัยด้วยกันหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนรู้จักกันหรือเปล่าให้จอดรถ
ปรากฏว่าเห็นว่าในรถมีคนสองคน
ถ้อยคำที่หยาบคายตำหนิอย่างรุนแรง
โดยเฉพาะด่าเรื่องของการเปิดไฟเลน
เปิดทำไมเนี่ยเอาแล้วใหญ่นักเหรออะไรอย่างนี้
เขาก็มาด่าว่าผมใหญ่เลยนะฮะ
ทีนี้เมื่อเห็นท่าไม่ดีตัวนายประกิจเองก็ขอโทษไปแล้วกัน

เขาเปิดประตูรถของเขาเดินตามลงมา
ทุบตีผมและยังด่าผมหยาบคาย
มาด่าถึงรถเลยนะฮะพร้อมกับพยายามดึงคอเสื้อของผม
เอามือทุบหลังคารถของผมแล้วก็ชี้ไปที่ไฟไซเรนที่รถของผม
รวมถึงสติ๊กเกอร์สัญลักษณ์ของหน่วยกู้ภัยสว่างจัญญาธรรม
บอกว่าให้ปลดไฟแล้วก็ลอกสติ๊กเกอร์ออกให้หมด
ซึ่งตัวของคุณประกิตเขาบอกว่าในรถเขามีภรรยาแล้วก็มีแม่ยายนั่งมาด้วย
ทีนี้ครับตัวภรรยาเขาก็บอกว่าเห็นท่าไม่ดีเกรงว่าสามีจะโดนทำร้ายหนักไปกว่านี้
ก็เลยทำได้แค่ถ่ายภาพรถของผู้ชายคนที่ลงมาทุบทำร้ายสามีของเธอเอาไว้
ซึ่งเห็นป้ายทะเบียนรถชัดเจนแล้วก็ลักษณะรถชัดเจน
ขณะนั้นเธอเองเธอบอกว่าเธออยู่ในอาการตกใจเหมือนกันกลัวมากสั่นไปหมดเลย
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยนะครับ
ทีนี้ครับนายประกิจสารวัตรกำนันแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยกู้ภัย
บอกว่าไม่เข้าใจผู้ชายคนนั้นเหมือนกันคิดอะไรอยู่หรือว่าอารมณ์เสียมาจากไหน
จงเกลียดจงชังพวกผมหรือเปล่าจงเกลียดจงชังหน่วยกู้ภัยเป็นทุนเดิมหรือเปล่า
หรือว่าแค่เห็นไฟไซเลนแล้วก็โมโหหงุดหงิดขึ้นมาทันที
ได้ด่าทอแล้วก็ทำร้ายพวกผมแบบนี้นะครับ
ถ้าคนขับรถเชฟโรเล็ตคันดังกล่าวที่ปรากฏอยู่ในภาพนี้นะฮะ
มาขอโทษผมก็ถือว่าจบกัน
แต่ถ้าไม่มาผมก็พร้อมที่จะเอาภาพเหล่านี้เป็นหลักฐาน
ในการดำเนินคดีให้ถึงที่สุดด้วยนะครับ